ส่วนข่าวแรกวันนี้พา ไปดูประเด็นอาชญากรรมกัน ก่อนนะคะครับอืม
ก็ถือว่าเป็นคดีที่น่าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันค่ะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราชธานีนะคะ
โดยตำรวจเกาะสมุยก็ได้รวบตัวของลูกชายคนหนึ่งที่มีอาการทางประสาทค่ะ
ก่อเหตุใช้มีดปาดคอแล้วก็กระหน่ำแทงผู้เป็นแม่จนบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจเกาะสมุยเข้าควบคุมตัวนายสุทัศน์จันทเสนที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ตำบลหน้าเมือง
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
หลังจากที่ก่อเหตุแทงนางนิพาพรมสันเทีย
พนักงานกวาดขยะของเทศบาลนครเกาะสมุย
แล้วก็ผู้เป็นแม่แท้ของตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน
บริเวณพื้นที่นอนของนางนิพาผู้เป็นแม่

ส่วนตัวของนางนิพานั้นอาสาสมัครกู้ภัยเทศบาลนครเกาะสมุย
นำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเคราะห์ดีนะคะอาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาคนนี้ก็ไม่ได้ยอมพูดจาอะไรใด

เจ้าหน้าที่ต้องทำการควบคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักค่ะ
ทีนี้พอไปพูดคุยกับคุณแม่นางนิพา

ก่อนหน้านี้เนี่ยนายสุทัศน์ลูกชายเป็นลูกชายคนโต
จะพ้นโทษคดีทำร้ายร่างกายออกมาจากคุกได้ไม่นาน
ลูกชายไปอยู่กับเพื่อนที่จังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเพื่อนก็โทรศัพท์มาบอกว่า
ลูกมีอาการเหม่อลอยแล้วก็เดินหายออกไปจากบ้านบ่อย
นางนิพาก็เลยบอกให้นายอานนท์น้องชาย

คือกลับมาอยู่ที่บ้านดีกว่าจะได้ดูแลลูกได้
ตอนที่คุณแม่เล่าไปน้ำตาก็ไหลไปนะคุณ
แต่ว่าปรากฏว่าไปรับกลับมานอนที่บ้านแล้ว

คุณแม่ก็เลยคิดว่าแบบนี้พาลูกไปหาหมอดีกว่า

ทีนี้ในช่วงเกิดเหตุนายสุทัศน์ขอเงิน

ปาดคอแล้วก็กระหน่ำแทงแม่
น้องชายเข้ามาเห็นก็รีบจะเข้าไปช่วย

สุดท้ายน้องชายก็เลยต้องรีบวิ่งออกไปตามคนมาช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ

เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามแล้ว
แต่ว่าหนักที่สุดเท่าที่เคยเกิดมา

ทำได้ทุกอย่างยอมได้ทุกอย่างเพื่อลูก
ซึ่งหลังจากที่ตำรวจเตรียมสอบสวนนายสุทัศน์อย่างละเอียดแล้ว
ก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าบุพการีด้วยนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวคงต้องรอดูในเรื่องของสภาพอาการ
ที่จะนำตัวไปรักษาปรึกษาแพทย์กันด้วย